ตอนนี้รัฐบาลขอความร่วมมือก็คือห้ามเดินทางออกนอกต่างจังหวัด
ขอความร่วมมือนะคะไม่ได้ห้ามนะคะที่สำคัญกรุงเทพมหานคร
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไลน์แมนคนหนึ่งค่ะ
ออกมาโพสต์บอกว่าคุณเชื่อไหมว่าช่วงที่รัฐบาลขอความร่วมมือ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยหลายคนบอกว่าทำงานจากบ้านเนี่ย
ไลน์แมนมีรายได้ครึ่งแสน รายได้ครึ่งแสนค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเทพธารินจันทิมอายุยี่สิบเจ็ดปี เนี่ยค่ะ ค่ะ
เป็นนุ่มไลน์แมนที่มาโพสต์บอกว่า มีการโพสต์รายการรับวิ่งออ
บริการเดลิเวอรี่ในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมานับตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคม
มีการโชว์รายได้นะคะรายได้จากการวิ่งส่งอาหาร
มากถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก บาทค่ะ
ดูจากออเดอร์ที่เขาวิ่งรับงานนะโอ้นี่นี่ไงนี่ไง
ตัวเลขนี้ค่ะ ดูจากออเดอร์ที่วิ่งรับงาน
แทบจะไม่ได้พักอย่างวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
ทำงาน สิบเก้า ชั่วโมง วันที่ สิบหก มีนาคม
เฉลี่ยสิบหกชั่วโมงเมื่อวานนี้รับไปสิบห้าชั่วโมงครึ่ง
ค่ะได้เฉลี่ยเนี่ยรายได้ต่อวันตกวันละสองพัน
ถึงสี่พันกว่าบาทโอ้โหคุณเทพธารินบอกต่อนะคะ
กว่าสี่ปีแล้วนะคะจากแนวคิดว่าเอ๊ะอยากจะทำยังไงอะ
ให้รายได้มันเพิ่มก็เลยนี่แหละมาทำมาขับไลน์แมน
สักประมาณยี่สิบคนเขาบอกว่าท้ากันเอาแบบนี้ไหมเริ่มเลย
ท้ากันว่า สาม วันรายได้ ห้าพัน
วันรายได้ห้าหมื่นเอาแบบนี้ไหม
สุดท้ายทำได้จริงค่ะ
เป็นแนวคิดที่ออกมาก่อนที่จะมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เขาบอกเลยนะคะว่าวิธีการหลักการและสิ่งที่เป็นหัวใจที่เขายึดมาตลอดคือ
ต้องขยันมีวินัยไม่เลือกรับงาน
ทั้งเรื่องของการส่งอาหารส่งของส่งเอกสาร
พูดง่ายไม่เลือกงานไม่ยากจนนั่นเอง

รอบรอบนี้คือคิดว่าตัวเองจะลองทำดู
จะลองทำแบบสิบห้าวันดู
ทีแรกจะตั้งไว้สี่หมื่นห้าทีนี้ผมเลยปัดเศษขึ้นไป
ให้มันแบบดูแบบโหดหน่อยใช่ดูมีแรงจูงใจหน่อย
ก็คือทำเป็นห้าหมื่นก็ตกวันละสามพันสามร้อยสามสิบห้า
วิ่งเช้าจนถึงช่วงสี่ทุ่มสี่ทุ่มงานงานตรงนี้จะซาแล้ว
ผมก็พักกินข้าวอะไรครับ

คือหลังเที่ยงคืนจะมีราคาว่าผมจะเป็นงานบวกร้อย
คือจากปกติห้าสิบห้าบาทก็จะเป็นบวกร้อย
คือผมจะวิ่งวันละเต็มที่ก็สามชั่วโมงถึงตีสาม
คือจะบอกว่าทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นโอกาสของพวกพี่ไลน์แมนไบท์แมนนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม
นอกจากรายนี้แล้วนอกจากพี่เทพธารินแล้วนะคะ
เอาล่ะลงพื้นที่ไปที่ย่านลาดพร้าววังหิน

ลาดพร้าววังหินโชคชัยสี่พบว่าไบท์แมนค่ะนี่
นั่งกันแบบนี้ค่ะไปรอรับอาหาร
จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะพอไปสอบถามเรื่องรายได้
พวกพี่ไบท์แมนบอกว่าเชื่อไหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละ
วิ่งเนี่ยนะทั้งวันวันละสิบกว่ารอบ
ตกวันละรายได้รายได้ เจ็ดถึงแปดร้อย บาท
บางวันได้หนุนทะลุหลักพัน หนึ่งพันถึงหนึ่งพันสามร้อยบาทต่อวัน
โอ้โหรายได้ดีรายได้งามมากนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้กลุ่มใบ้แมนยังบอกด้วยนะคะ
เราก็เป็นห่วงนะแต่พี่ไบท์แมนบอกว่าไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวพวกผมเนี่ยแม้ว่าโรคโควิดจะระบาดเนี่ย
แต่ว่าคือให้ความร่วมมือกับทางการ สวมใส่หน้ากากอนามัย
เจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์นะคะล้างมือกันตลอดทั้งวันค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าและตัวเองสบายใจทั้งสองฝ่าย
อกจากนี้ยังฝากบอกถึงลูกค้าด้วยนะคะว่า ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ว่าสั่งของแล้วเนี่ยช่วยรับด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่รับเนี่ยผมก็เสียเวลาและรายได้
อย่างที่บอกไปค่ะทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสนะคะ
แต่ว่าพยายามมองหาโอกาสให้เจอแล้วทุกวิกฤตทุกสถานการณ์

แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นพี่เขานั่งใกล้กันเป็นห่วงนะ